มีการพาดหัวใหญ่สำหรับหนังสือพิมพ์ฉบับวันนี้
ก็คือเตือนไทยในพม่าให้ระวังตัวฮือประหารสองหม่อง
จ่อชุมนุมหน้าสถานทูตย่างกุ้งสารสิ้นข้อสงสัยในหลักฐาน
คดีฆ่าขืนใจสองอังกฤษเกาะเต่านะครับ
แล้วก็เป็นภาพข่าวนายซอลินหรือว่าโซเรนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็นายเวลพิวหรือว่าวินอายุยี่สิบเอ็ดปี
ชาวพม่าที่ตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าและขืนใจนางสาว
ฮาน่าวิคตอเรียวิเทอริชนะฮะ
แล้วก็นายเดวิดวิลเลี่ยมมิลเลอร์ชาวอังกฤษบนเกาะเต่า
ถูกนำตัวมาฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดเกาะสมุย
ถูกตัดสินประหารชีวิตทั้งสองคน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย
หากจำกันได้วันที่ สิบห้า กันยายน
พบศพผู้เสียชีวิตทั้งสองนะครับ
แต่ทางด้านของทนายความก็เตรียมยื่นอุทธรณ์
จำเลยหลังศาลจังหวัดเกาะสมุยนั้น
สั่งประหารชีวิตสองหนุ่มพม่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่เป็นเหตุการณ์หลังจากสารได้อ่านคำพิพากษาประหาร
ชีวิตนายซอลินแล้วก็นายเวพิวจำเลยทั้งสองคนนะครับ
ที่เดินทางมาฟังคำพิพากษาที่ศาลพร้อมกับทีมทนายความ
แล้วก็ร้องไห้โฮกลางห้องพิจารณาคดีนะครับ
พร้อมกับบอกว่าลูกชายของตนไม่มีความผิด
ขอให้ศาลให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเศร้าสำหรับครอบครัว
ของผู้ต้องหาที่ถูกตัดสินในครั้งนี้นะครับ

เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดเกาะสมุยได้อ่านคำพิพากษา
ตามที่พนักงานอายการจังหวัดเกาะสมุย
ได้ยื่นฟ้องนายซอโลหรือว่านายโซเรน

ลักลอบเข้ามาอยู่ในราชนาจักรไทย

กันฆ่าผู้ตายที่สองเพื่อเป็นการปกปิดความผิดของตนเองนะครับ ซึ่งศาลวิเคราะห์พยานหลักฐานของโจทก์และจำเลยแล้ว
เห็นว่าพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์อันเป็นที่ยอมรับทั่วไปตามหลักฐานสากล
ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่เป็นคราบอสุจิจากช่องคลอดและทวารหนักของผู้ตายที่สอง
พบตรงกับ ดี เอ็น เอ ของจำเลยทั้งสองคน
ตัดสินประหารชีวิตรวมถึงระบุว่าเบื้องต้นนั้นผู้ต้องหารับสารภาพครับ
สำหรับคดีนี้นะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหลังจากที่สารตัดสินออกมาแล้ว
ความรู้สึกแตกต่างกันคนละคั่วเลย
คั่วหนึ่งร้องไห้
อีกขั้วหนึ่งก็ดีใจนะคะหลังจากที่สารอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้นนะคะ
ที่ได้มาร่วมรับฟังคำตัดสินของศาลเนี่ยนะคะ
ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่ารู้สึกดีใจกับคำตัดสินที่ออกมา
แล้วก็ขอขอบคุณกระบวนการยุติธรรมของศาลไทยที่ดำเนินการเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมานะคะ
ส่วนทางด้านนายนครชมพูชาติหัวหน้าทีม
ทนายความระบุว่าทีมทนายความฝ่ายจำเลยก็จะกลับไปดูรายละเอียดของคำพิพากษาของศาลซะก่อน
ว่าจะมีส่วนไหนที่จะต้องมีการยื่นอุทธรณ์ต่อสารได้อีกหรือไม่

เราก็ต้องศึกษาคำพิพากษาให้ละเอียด
ดูเหตุผล แล้วก็ความน่าเชื่อถือ
ความถูกต้องหลายๆอย่างของการวินิจฉัยของศาล

เพื่อให้เป็นจุดที่จะให้สารอุทธรณ์ได้พินาต่อไป
นะครับ แล้วก็พยายามยื่นอุทธรณ์ให้ทัน
ภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันนี้
นะครับ ครับเราจะยืนเติมเป้าครับพี่นคร
มีคือประเด็นที่ศาลวินิจฉัยเนี่ย
หลายประเด็นเนี่ยที่ค่อนข้างจะ เอ่อ เห็นต่างกันนะครับนั่น

น่าจะถูกน่าจะดีกว่าไหมนะครับ

ก็จะเห็นว่า มีหลายๆจุดที่ศาลให้เหตุผล

ศาลเองก็ยอมรับว่าไม่มีประจักษ์พยาน

ข้อโต้แย้งนั้นยังไม่เพียงพอที่จะหักล้าง

เรื่องของทนายที่จะช่วยเหลือทางสภาธนายความก็เข้ามา

ที่จะดูแลด้วยนะครับโดยนายเดชอุดมไกรเลิก
ไกรฤทธิ์นายกสภาธนายความเมื่อวานนี้ได้พูดถึงกรณีนี้
บอกว่าคดีนี้ทางสภาธนายความเข้าช่วยเหลือฝ่ายจำเลยและญาติ
และสถานทูตได้ร้องขอมานะครับแล้วก็ได้จัดทนายความระดับอุปนายก
และทนายอีกสามคนลงไปรวบรวมข้อเท็จจริง
เพราะคดีนี้มีอัตราโทษที่สูงเมื่อผลคดีเป็นอย่างนี้
ก็จะไปคัดคำพิพากษาและจะค้นหาประเด็นที่ศาลนำมาเป็นจุดที่ฟังว่า
จำเลยกระทำผิดโดยจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาวิเคราะห์คำพิพากษาโดยเฉพาะ
ดังนั้นทางสภาธนายความก็จะดำเนินการต่อไปในชั้นอุทธรณ์
หากฝ่ายญาติจำเลยและสถานทูตขอรับความช่วยเหลือ
ขณะนี้ก็พร้อมอุทธรณ์คำพิพากษาในคดี
คดีนี้ศาลบอกว่ามีหลักฐานมีพยานประจักษ์ชัดนะครับ
โดยที่ไม่ต้องอาศัยคำรับสาภาพของผู้ต้องหา
ตัดสินประหารชีวิตดังที่เกิดขึ้นนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงอดีตพบตร.

เมื่อวานนี้ก็ออกมาพูดด้วยเพราะว่าเป็นคดีในช่วงที่
พลตำรวจเอกสมยศเป็นพบตรอยู่พอดีเลยนะครับ
ก็บอกว่าคดีนี้ทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานและข้อเท็จจริง
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนและสอบสวนได้ทำคดีอย่างละเอียดรอบครอบตามขั้นตอน
ตรงไปตรงมาไม่มีการกลั่นแกล้งให้ร้ายป้ายสี
ตนและพบตรคนปัจจุบันพลตำรวจเอกตอนนั้นเป็นรองนะ

พนักงานสอบสวนชุดสอบสวนประจักษ์พยานจากสถานที่เกิดเหตุ
พยานทางนิติวิทยาศาสตร์นั้นถือว่ามีความสมบูรณ์

เข้ามาดูการทำงานของไทยนะครับก็ยังชื่นชม
แต่ว่าก็ยังถูกสังคมเคลือบแคงสงสัย
มโนเอาไปว่าเป็นแพ้บ้างอะไรบ้าง
แต่วันนี้ทำให้สังคมได้รับรู้ความกระจ่างเมื่อสารได้ตัดสินแล้ว

ได้รับความเป็นธรรมถึงที่สุดแล้วนะครับ